บอกเลยว่าตื่นเช้ามาวันนี้วันเสาร์
เป็นสาวที่สดชื่นมากเพราะว่าสไลด์ไอจีไปปุ๊บนี่
นุ่มหล่อคนนี้ค่ะสามีแห่งชาติพี่ติ๊กเจษฎาพร
เขาบอกว่าสวัสดีวันเสาร์ถ้าคุณเหงาเราคือเพื่อน

เป็นไงคุณตั้งแต่เล่นโซเชียลเก่งนะแหม
มีอะไรให้สาวได้แบบว่ากรี๊ดกราดกัน

เห็นแบบนี้นะหลายคนบอกว่าอยากจะตอบกลับสวัสดีกันมากเลยนะคะ
รวมไปถึงชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็เข้ามาแซวด้วยว่า
แน่จริงก็สวัสดีครบทั้งเจ็ดวันเลยนะจ๊ะพี่ติ๊ก
ดีนะเปิดมาเจอพี่ติ๊กมันสดใสนะ

คนชอบแซวไงว่าเวลาคนที่ส่งสติ๊กเกอร์สวัสดีวันจันทร์

พอมาเจอติ๊กเจ็ดเป็นไงสวัสดีวันเสาร์แบบนี้

ส่งมาเลยค่ะพี่ชอบ ใช่ไหมเออ